อีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นประเด็นข่าวก่อนหน้านี้ก็คือกรณีของสสวุฒิพงษ์ทองเหลาครับสสปราจีนบุรี ที่เอาหลักฐานออกมาโชว์ออกมาแฉนะฮะ
บอกว่าที่ถูก ขับออกจากพรรคเพราะไปตรวจ สอบ เรื่อง ที่ผู้ช่วยส สทุจริต เหมือนกับว่า ไปเหยียบตาปลาใครเข้าหรือเปล่า จูงใจทั้งหมดควรที่จะต้องทราบ ทั้งหมด ในการ นำเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาพิจารณาแต่เรื่องนี้เองเป็นเรื่อง ของการ
ล่าสุดหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าผู้บริหารพรรคนั้นได้รับทราบข้อมูลที่สสแจ้ วุฒิพงษ์ทองเหลาเนี่ยร้องเรียนแล้ว
ในช่วงที่สสแจ้ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะได้แจ้งกับทางกรรมการวินัยพรรคแล้วว่าเมื่อพิจารณาการคุกคามทางเพศเสร็จต้องดำเนินการสอบเรื่องต่อเลยก็ติดอยู่ที่ขณะนี้เนี่ยผู้ช่วยสสที่ถูกกล่าวหากำลังบวชอยู่จึงต้องรอให้ศึกออกมาก่อนถึงจะสอบต่อได้นะครับและยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนางสาวเบญจาแสงจันทร์เพราะผู้ช่วยคนดังกล่าวนั้นทางพรรคเนี่ยเป็นคน
มาให้ เพราะเหตุผลคือเห็นว่าเคยทำงานในพื้นที่มาก่อน พอได้ทราบข้อมูลสสเบญจาก็ได้ให้ผู้ช่วยคนนั้นลาออกแล้วนะครับ เพราะ ต้องการ ให้การ สอบสวน นั้นตรง ไปตรงมา ซึ่งสสเบญ ซึ่งสส เบญจาเองนั้น เนี่ยนะฮะไม่ได้มีส่วนในการโหวต ทั้งในขั้นของกรรมการวินัย เพราะไม่ได้อยู่ในกรเช่นนอกจากจะเป็นการแสดงข้อความแล้ว นะครับ ก็ยังมีการกล่าว ว่า เสื้อ สูทและเนคไท ได้ ตัวเองก็ได้รับ คุณพ่อของรมการวินัย และยังของดออกเสียงในชั้นกรรมการบริหารพรรคด้วยเนื่องจากทราบดีว่าตัวเองถูก เป็นการใน ทำนอง
กล่าวหา ว่ามีความผิดในเรื่อง นี้ครับ ที่เพื่อประสงค์ว่าแสดงว่าตนเองกับครอบครัวผู้เสียหายนั้น ต่อให้เรื่องที่ กล่าวหาว่ามีคนไปรับผลประโยชน์และเป็นแรงจูงใจให้มาร้องเรียนอดีตสสเรื่องคุกคามทางเพศเป็นจริงนะครับต่อให้เป็นจริง ทางคณะกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคก็เห็นว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวกันต้องพิจารณาแยกจากกัน นะครับไม่ได้มีผลต่อการพิจารณาเรื่องการคุกคามทางเพศแต่อย่างใดผมยิน
ดีเลยแล้วก็ยินดีด้วย ถ้าเกิดคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ มาช่วยผมสอบสวนว่าถ้าคนของพรรคก้าวไกลมี มีข้อเท็จจริงว่าผิดจริงผมยิ่งขอบคุณนะครับเราจะได้จัดการ
และอย่าหยุดแค่นั้น ต้องสอบไปด้วยว่านักการเมือง
ตระกูลบ้านใหญ่ตระกูลการเมืองในจังหวัดในภาคตะวันออก
มีใครบ้างเกี่ยวข้องกับบริษัทพวกนี้
ทางด้านส สแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลา นะครับตอบโต้คำแถลงของ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นาย ชัยธวัฒน์ขอให้เรื่องที่กล่า วหา ว่า มีการ
บอกว่าฟังแล้วก็ผิดหวังเนื่องจากการแถลงข่าวของสสเบนจา
ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาชัดเจนมาตลอดว่าเธอนั้นเข้าไปนั่งเป็นกรรมการพิเศษชุดดังกล่าว
ซึ่งได้ทราบเพิ่มในภายหลังว่าในทุกครั้งที่ผู้อ้างว่าเป็นผู้เสียหายเดินทางเข้ามาให้ข้อมูล
จะมีคุณเบนจาเข้าไปนั่งเฝ้าอยู่ด้วยในการสอบ
ตอนนี้คำตอบที่ดีที่พรรคก้าวไกลควรแถลงนั้น ควรออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมา
ว่ากรรมการวินัยชุดที่สอบสสแจ้ ไม่มีการดึงผู้เชี่ยวชาญภายนอก
และคุณเบนจานั่งเป็นประธานจริงตามที่แถลงให้ข่าวกับสื่อมวลชนมาโดยตลอด
นี่คือโพสต์ของสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลานะฮะ
หลังจากที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาตอบคำถามนักข่าว
และบอกด้วยนะครับว่าไม่ใช่เพียงแถลงไปเพื่อหาเสียงสร้างความชอบธรรมให้กับกระบวนการเท่านั้น
สองบรรทัดด้านล่าง นั่นคือข้อความล่าสุดที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์เอาไว้นะฮะ
ในขณะที่อีกหนึ่งพักที่ถูกจับตาว่าจะมีการดึงสสแจ้ไปร่วมพักหรือเปล่า
เพราะมองว่าสสปราจีนบุรีตอนนี้มีอยู่สองเขตขาดเพียงแค่เขตเดียวที่แพ้ก้าวไกล
คนก็พุ่งเป้าไปที่ผู้ชายท่านนี้ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าถ้าสสแจ้จะมาขออยู่ด้วยนั้นเจ้าตัวจะว่ายังไง
บอกเลยว่าไม่รับตอนนี้สสภูมิใจไทยมีอยู่เยอะแล้ว